จุดหลักจุดหลักจุดหลัก

ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ

เพิ่งกลับมาจากพม่าเลยเนี่ย ซื้อมา

เอาละครับหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้ากลับมาเจอกัน

เช้าวันนี้วันนี้รายการเราไม่มีไบโพล่านะ

วันนี้นางจะป๊อกหรือไม่ป๊อก ป๊อกหมายถึงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยเหรอ เมื่อวานเมื่อวานนี้มา เมื่อวานนี้มานั่ง เป็นรายการ
นั่งนั่งอยู่อ่านอยู่ อย่ากรี๊ด ตกใจ อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ด เช้าเช้าคงใส่อารมณ์ยังไม่คงที่

มาดูข่าวหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้นิดนึง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนกันเลยทีเดียว
หน้าหนึ่งวันนี้รวบสามมังกรจีน
รีดค่าไทย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเหยื่อเป็นนักธุรกิจร่วมชาติค่ะ
หลอกให้มาเล่นพนันแล้วก็ขักขังไว้ในโรงแรม
เอายังไง คือพี่ต้องฟังไว้เลยนะคะ
มันเป็นคดีลักษณะเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียชาวจีน
เธออย่าใช้คำว่าสองคนเธอคนเดียว
เธอคนเดียวคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียชาวจีนคุณผู้ชม
ชักชวนเพื่อนร่วมชาติที่เป็นนักธุรกิจด้วยกัน

แล้วก็ไปเล่นบ่อนคาซิโนทางฝั่งกัมพูชา
หลังจากนั้นก็หลอกให้เหยื่อเล่นการพนัน
จนติดหนี้สินมากมายเลย
เสร็จแล้วปั๊บพอติดหนี้สินก็โทรไป
ขู่ญาติตัวเองญาติของของคนที่เป็นเหยื่อ
ว่าให้โอนเงินมาให้แล้วทำแบบนี้อยู่บ่อยนะคะ

ผู้ต้องหานี่ก็ร่วมกันโชคทรัพย์นะคะ
ก็มีนายโจ้จุนหยงอายุห้าสิบห้าปีนะคะ
เหลียงจื้อหวิงอายุห้าสิบสามปี
นายซุยซื่อเวยอายุห้าสิบเจ็ดปี

หลังจากที่เมื่อวันที่ เจ็ด กันยาที่ผ่านมา
ได้รับร้องเรียนจากนางสาวเจี้ยนหลงนานะคะ
ให้ติดตามหานายเจียนเติ้ลหมิงซึ่งเป็นบีดาเนี่ย

กระทั่งพบกลุ่มชาวจีนค่ะ
ผู้ต้องสงสัยพักอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง

แล้วก็พบตัวนายเจียนเติ้ลหมิงถูกกักตัวอยู่ค่ะ
จึงเข้าช่วยเหลือจากการสอบถามเนี่ย
ทราบว่าผู้ต้องหาถูกกักขังหน่วงเหนียวไว้
โดยกลุ่มผู้ต้องหาข่มขู่เอาเงินจำนวน สามแสนหยวน
ซึ่งก็เป็นเงินไทยก็ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะคะ
ทางครอบครัวผู้เสียหายก็โอนเงินไปแล้ว
แสนสี่หมื่นหยวน เจ็ดแสนบาทนั่นเอง
พอไปสอบสวนในเจียนเติ้ลหมิงนะคะที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็บอกว่า
ถูกหลอกพาไปเล่นการพนันที่ฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
กระทั่งเงินหมดกลุ่มผู้ต้องหาก็โทรศัพท์

ทั้งนี้ตนก็จะอยู่ในประเทศไทยจนกว่าคดีความจะสิ้นสุดนะคะ
ต้องขอขอบคุณตำรวจไทยมากที่ช่วยเหลือ
ก็รู้สึกดีใจขอบคุณตำรวจไทยมาก

มันจะมีอะไรแปลกขึ้นมาเยอะเนอะเดี๋ยวนี้เนาะ

กดปุ๊บนะไพ่มันจะสลับขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เขาบอกเป็นของคนจีน

เหมือนกับวางกดปุ๊บก็จะเป็นไพ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมมีอยู่เดี๋ยวเอาให้ดูเลย
เป็นไพ่ขึ้นมาไพ่ขึ้นมาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

มันขึ้นมาจากกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าถือใบเล็กๆเงี้ย อ๋อ

แม้กระทั่งทุกวันนี้ไม่ต้องไปเข้าคาซิโนแล้วเห็นไหม
คำว่าคาซิโนออนไลน์มันเวลาเราเราเล่นไอจีอยู่
มันก็จะมีโฆษณาเข้ามาว่าวันนี้คุณสามารถไปเล่นคาสโนออนไลน์ได้
บางคนดาราบางคนหมดเนื้อหมดตัวเพราะคาสโนออนไลน์มาแล้ว
นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้คาซิโนคาซิโนออนไลน์เนี่ยเขาล็อกได้หรือเปล่าเนอะ

คือคนที่เป็นเจ้าของเอง
เขาก็ต้องมีวิธีการที่จะตรวจเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีมันมีแบบ
คนที่ทำรูปแบบนี้เยอะมากในการที่จะมาโกง
คือไปเล่นไพ่ในเข้าไปเล่นไพ่ในในบ่อนหรือในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็มีวิธีการโกงต่างนานา

เปลี่ยนตลอด นี่เมื่อวานขอสักนิดนึงนี่
เห็นไหมนายกตู่ของเรา นี่นี่ ทำไมฮะ
ทำไมอะ ไปยืนกับสุดยอดผู้นำ

งจี้นะ ทำไมวันนี้ต้องมีชามคะ

รอกินเกาเหลาค่ะ มีเกาเหลาค่ะวันนี้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะ

ร่วมกับผู้นำประเทศสมาชิกนะฮะ
ข้อเริ่มรุ่มน้ำโขงตอนล่าง

ที่จริงนายกตู่กับบารักโอบามาก็ตัวไม่ต่างกันเยอะเนาะ
แกสูงนะ แกสูงเหมือนกันนะ แล้วก็ใน
มีองซานองซาน องซานซูจี นะฮะอยู่ที่ลาว
ที่จริงข้ามจากเวียงจันทร์ไปก็ถึงแล้วนิดนึง

หยุดสิบวันเลย เขาหยุดสิบวันเพื่อเพื่อที่จะ เพื่อการ เพื่อการนี้ใช่ไหม ประชุม
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าต้องการให้อารักษาสำหรับผู้นำ

อีกข่าวหนึ่งฮะนี่เป็นข่าวของคุณปอทฤษฎี

เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลในเมืองวัดธรรมธีรารามนะครับ

พร้อมกับรายงานนะครับว่าวันที่ แปด กันยาปี ห้าเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มีผู้ร้ายนะฮะใช้วัตถุที่เห็นในภาพก็มีเศษเหล็ก นะครับอืม
โดยไม่ทราบสาเหตุว่าทำไปเพื่ออะไร
ทางวัดเองก็เลยมีการประสานแจ้งความเจ้าที่ตำรวจนะฮะ
บุรีรำเนี่ยซึ่งก็เรียกว่าสร้างความรู้สึกโกรธเคืองนะครับ
กับแฟนคลับนะครับคนที่รักพระเอกหนุ่มเป็นอย่างมาก
โอ้ผมเห็นผมยังโกรธเลย คือทำผมไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไร อืม
เขาบอกว่าเป็นคุณวิกลจริตหรือเปล่าคนที่ทำ น่าจะ ใจว่าข้างใน
จริตหรือไม่แต่ดูสังเกตนะฮะข้างบนเนี่ยจะเป็นรอยกระเทาะเห็นไหม
แล้วก็ลงรูปของคุณปอเนี่ยนะครับจะแตกจะแตกเสียหายไป
ตรงกลางเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้นะฮะ
เวลาประมาณสักเที่ยงคืนสิบห้านาทีของวันที่เก้า
เนี่ยนะครับบอกว่าไม่เป็นไรนะปอทุกคนในครอบครัวของปอ
จะซ่อมบ้านให้ปอกลับมาสวยและดีเหมือนเดิมนะ
อโหสิกรรมให้กับคนที่เขาทำแบบนี้
เพราะคนที่เขามีสติปัญญาที่ดีคิดดีทำดี
เขาคงไม่ทำแบบนี้ เนี่ยนะฮะ อืม
ซึ่งก็มีแฟนคลับเขามาให้กำลังใจคุณโบเยอะแยะมากมาย
ของคุณปอเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ

ก็คงต้องทำใหม่อยู่แล้วล่ะเราต้องซ่อมแซมนะฮะ
แต่จริงแล้วดูเนี่ยถามว่าเสียหายมากไหม
ก็เสียหายไม่มากหรอกไม่มากหรอกแต่
ทำเพื่ออะไรทำทำไม สติไม่ดี แต่ที่สติไม่ดี คนทำอาจจะสติ ไม่รู้นะ
สติไม่ดีทำไมถึงต้องมาทำที่ปอล่ะ

ถ้าคนสติไม่ดีเนี่ยมันต้องตีทุกอันเลย

มันต้องมีเหตุว่าทำไมถึงต้องมาทำ
แต่ผมบอกจับต้องตัดมือทิ้ง

แฮชแท็กสูงที่สุดเลยเมื่อวานเนี้ยแฮชแท็กสูง ตลอดการ ที่ เรื่องอะไรคำว่า
ก็คือเค้ามีคนเนี่ยนะ

มีอะไรจะให้ช่วยไหมก็เลยเข้าไปถาม
ให้ช่วยไหมมีอะไรที่ไม่ใช่ไหมคะอะไรอย่างนี้
ทางคุณแม่แกก็โวยกลับมาว่า

คุณแม่ก็เลยบอกว่าให้แอร์สาวเนี่ยกราบขอโทษ
บางคนก็บอกว่ากราบสามครั้งแบบว่าแบร์มือ

เฮ้ยมันไม่ใช่กราบสามครั้งแบบแบร์มือ

แต่จริงก็พอหลังจากที่ทางคุณพี่โจออกมา

ก็จะมีคนที่บอกว่าให้ไปอ่านใหม่
เพราะยายคุณป้าคนนี้ป้ามหาภัยเนี่ย
เขาออกมาบอกเลยว่ากราบสามครั้ง
แล้วคนที่ไม่ได้กราบเองด้วยนะ
คนที่ให้กาดเนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเองด้วย

ก็คือทางทีมงานนั่นแหละ

ทำไมต้องให้ทำขนาดนี้อะไรประมาณ

ก็คือกลายเป็นเรื่องไปแล้วจนเมื่อวานผู้บริหารเนี่ย

คุณโทนี่ก็คือเป็นเจ้าของแอร์เอเชีย

ไม่ใช่คนละโทคุณโทนี่เนี่ยเป็นคนเออ

ก็ถือหุ้นด้วยกันใช่ไหมฮะ

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียเนี่ย
คุณโทนี่เฟอร์ดาเนสเนี่ยนะฮะ

แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากความไม่ชัดเจน
ในกระบวนการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าที่ร้องเรียน
จนทำให้เกิดเหตุการณ์บานปลายตามนั้น
แล้วก็รู้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมีความละเอียดอ่อนทางอารมณ์

ซึ่งเรายืนยันว่าผู้บริหารไม่ได้มีการบังคับให้ลูกเรือกราบแต่อย่างใด
และเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนต้องให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญความรู้สึกของพนักงานทุกคน
โดยเฉพาะพนักงานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
และเราก็จะเรียนรู้ข้อผิดพลาดนี้ไปนำไปแก้ไขนะฮะ

คือคุณโทนี่เนี่ยเขามาพอดีเนื่องจากจะมาให้ตั๋วเครื่องบินสำหรับคนที่ได้เหรียญจากโอลิมปิก อ๋อบินพอดีก็

อย่างที่บอกก็มี
มุมหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้บังคับให้กราบ
แต่ทางคุณป้าเนี่ยที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ยบอกว่า

มีคลิปก็คือคุณป้าคนที่เป็นคุณแม่ของเด็ก

เขาบอกว่าแอร์ก็แบบว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบมีการเคลียร์กัน
เขาเคลียร์กันแล้วมีการคุยกับทางบริษัทเรียบร้อยแล้ว

อย่างนี้เราอยากจะโวยวายเมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่า

หมายถึงว่าเป็นผู้โดยสารใช่ไหมก็ใช่ไงมันทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก
คือเขาแค่ถามเฉยไงว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะแค่นั้นเอง
อีกหนึ่งข่าว เราลุ้นกันมานานเหลือเกิน ว่าคุณนายแอนจะได้แต่งงานแต่งการ

นางคบกันมาสิบหกปีเหรอ นานมากสิบสี่ ปีนะ
หลังจากคบหาดูใจกันสิบห้าปีนางบอกอยากจะมีลูกแล้ว
แฟนหนุ่มคนนอกนะฮะดาราสาวคนเก่งแอนทองผสมเนี่ย
กับแฟนหนุ่มคนนอกคุณเอธินพันธ์ตันตินิรันดร์เนี่ยประกาศข่าวดีพร้อมวิวา
แล้วหลังคบหาดูใจกันมาสิบห้าปีว่ะ
โดยจะใช้เลิกสะดวกจัดงานแต่งไม่เกินปลายปีหน้า

เมื่อวานนี้นางเปิดตึกใช่ไหม ใช่

วูดดี้นะวูดดี้นะครับ
คนขวาคุณอาร์ตพลังธรรมนะ ไปคุณอาร์ต ไปกันป่ะ
ก็คือธุรกิจใหม่ของเขาถูกต้องไหมแอนเพลส
ใช่ ซึ่งก็เมื่อวานนี้แหละก็เหมือนกับว่าเปิดศาลพระพงศาล

สาวแอนก็ได้ควงคุณเอธินพันธ์ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้

หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานนะ
คุณแอนและคุณเอได้ออกมาเผยว่า
เรื่องแต่งงานจริงแล้ววางแพลนแต่งงานกันเป็นปีนี้แหละ
แต่เนื่องจากทั้งคู่คุณไอแอนทำงานแบบบ้าระห่ำมาก
เป็นผู้จัดเล่นละครหลายเรื่อง

ในที่สุดก็ต้องเลื่อนออกไปปลายปีหน้าหรือต้นปีถัดไป
เนื่องจากแอนติดถ่ายละครลิขิตรัก
ส่วนการขอแต่งงานก็ไม่มีหรอก

นางว่าตัวแอนเองก็ตื่นเต้น

อาจจะแบบ รอคอยเขาก็ต้องตื่นเต้นแบบจะแต่งงานเขาก็ต้องรู้สึก
พอมันมีกำหนดเวลาเรื่องแต่งงานเมื่อ
เมื่อแต่งงานก็จะนาง

ส่วนเลิกแต่งงานยังไม่มี

เรื่องทายาทเห็นเพื่อน
เห็นพี่หนุ่มกัญชัยเพราะคุณหนุ่มกัญชัยขนาดมีลูก

ตบปากไม่ถึง ว่าลูกโตไม่ทัน คุณไอแอน

อุ้ยแอนก็สี่สิบแล้วสามเก้า
๓๙๔๐แล้ว

อ๋อมีเรียแก่กว่าแอร์เหรอ

ก็บอกว่าเรื่องทายาทเนี่ยตนเองเห็นคนอื่นก็มีก็อยากมี

นางถึงออกกำลังกายแบบ นางเล่นออกกำลังกายแบบ เล่นโยคะ

นางยังไม่ได้ทำเลยว่ะพี่ นางยังไม่ได้ไปฝาก ยังไม่ได้ฝากเหรอ

สำหรับคนที่อายุแบบว่าสามสิบห้าลงไปแล้วเลย

จริงฝากก่อนเลยได้ไหม ฝากก่อนเอาไว้ก่อนได้เลย

จริงแล้วอะนะเพราะเดี๋ยวนี้มันแบบ
มันไฟไข่มันมันมันมันยากอะ ไม่ได้แข็งแรงเท่าแต่ก่อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณไอแอนน่ะเป็นคนที่แบบว่าห่วงชีวิตโสดมานานเนาะ คือนาง
พัฒนาการที่เป็นที่ดินของคุณเอเอง

วมกันเลย แฟนรวยมาก
ถูกต้องอีกหนึ่งเรื่องค่ะหน้าหนึ่งเหมือนกัน

เขาบอกว่าทางสาธารณสุขยืนยันไม่มีโรคพิษสุนัขบ้าสายพันธุ์ใหม่นะคะ
เขาบอกว่าเตือนหากว่าถูกสุนัขหรือว่าแมวกัด
ให้รีบพบแพทย์เพื่อฉีดวัคซีนเลย
เบื้องต้นเนี่ยได้รับรายงานว่าผู้เสียชีวิตที่มีที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดประทุมธานีเนี่ยถูกสุนัขกัดแล้วเสียชีวิต

เรื่องมาจากแต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะฮะ

เนี่ยก็ไปเนี่ยไปสุนัขจะข้ามถนน
ก็ไปเออไปไปไปลูกไปไป มันก็งับเขาให้ปุ๊บพองับเสร็จปุ๊บอยู่ดีๆ วันนั้นน่ะวันเดียวเลยนะ มันกัด
เช้ากลางวันปุ๊บเนี่ยแขนเนี่ยนะฮะ อักเสบทั้งแขนแล้วมีเหงื่อผุดออกมาแค่แขนเดียว
ไม่ได้อักเสบไม่มีเหงื่อนะ แขนที่หมากัดเนี่ยเป็นเหงื่อผุดขึ้นมาปุ๊บเสร็จปุ๊บเริ่ม ตรงเฉพาะแขนที่หมากัด
หายใจไม่ออกพาส่งโรงพยาบาลตายเลย หมอ ชันสูตรไม่กล้าผ่าศพ ว้าย พี่มันลามเร็วมากค่ะ

คนก็เลยบอกว่าไอ้เนี่ยมันคือสายพันธุ์ใหม่ของพันหมาบ้าหรือเปล่า
จริงถ้าอย่างนั้นเขาจะตายจากอะไรอะ
ไม่นี่เขาบอกเลยว่าผู้เสียชีวิตมีอาการคล้ายกับโรคไข้สมองอักเสบ
เขาก็ต้องไปรอผลสอบสวนโรคอีกทีนึง
เขาบอกว่ายืนยันเลยไม่มีโรคพิสุนักบ้าสายพันธุ์ใหม่
แสดงว่าเหมือนเป็นอาการแทรกซ้อนจากอาการที่มีอยู่
จะเป็นที่ตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
แต่ว่านายแพทย์โอภาสนะคะกรานกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
กล่าวว่าโรคพิษสุนัขบ้าผู้ป่วยจะเสียชีวิตทุกรายนะคะ
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากการที่ถูกสุนัขเลี้ยงเอง
หรือว่าสุนัขเพื่อนบ้านที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคเนี่ย
หรือว่าสุนัขหรือว่าแมวจรจัดกัดหรือขวน
คือหนูเคยถามน้องคนหนึ่งเขาเรียนสัตวแพทย์นั่นแหละ
เขาก็เล่าเรื่องนี้เขาบอกว่าเวลาโดนปุ๊บเนี่ยมันใช้เวลาเร็วมาก

ถ้าโดนที่หน้าเนี่ยทุกอย่างจะไปเร็วจะถึงหัวใจเร็ว
ทุกอย่างจะเร็วหมดถ้ามือก็จะเร็ว
แต่บางทีถ้าโดนส่วนอื่นมันก็จะช้าหน่อย
แต่ด้วยความที่อันนี้โดนมือแล้วตัวสุนัขเองก็คงไม่ได้ฉีดวัคซีน
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ด้วยมันก็เลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ทางบ้านเลี้ยงสุนัขไว้
คุณจะต้องพาสุนัขไปฉีด สุนัขบ้าไปฉีดวัคซีน
คุณฉีดยัง มากเลย ไม่ใช่ไม่ฉีดแมวบ้านฉันชอบไล่กัดนะ

หอยังไม่กล้าผ่าแล้ว คุณชอบกินหูฉลามไหม ก็ใช่ไง
อบสิ ชอบไหม โอเคแหละแต่เขาบอกว่า ก็ก็ชอบนะ

กาเนี่ย ฉลามเนี่ยเหมือน ช่วงหน้า
ยาพิษ เดี๋ยวกลับมา ไม่เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
เอาล่ะไม่ว่าเราจะไปไหนก็แล้วแต่
อาหารหลักของคนเอเชียเรา
ซึ่งความใฝ่ฝันที่อยากจะกิน

พี่มดต้องไปดูตอนที่เขาฆ่าแล้วน่ากลัวมาก

กินหูฉลามปลอม เหมือนกระเพาะปลาทาย กินกระเพาะปลาทั้งหมดทั้งปวง อะไรนะ

แต่บางทีก็ต้องดูแต่นักวิจัยเนี่ยเขาก็บอกเลยครับ
หูฉลามที่ชาวเอเชียส่วนใหญ่
พากันเชื่อว่าเป็นอาหารบำรุงร่างกายนั้น

คุณรู้ไหมครับว่ามีสารพิษร้ายแรง
กับระบบประสาทของมนุษย์อยู่ในตัว

โดยที่ทำให้เซลล์ประสาทค่อยเสื่อมลง
อุ้ยมีหน้าที่ผมจำอะไรไม่ค่อยได้

เร็วกว่าปกตินั่นอันไซเมอร์มาแล้วใช่ไหมคะ
ต้องรู้จักจัดแจงสมอง
แยกสมองให้มันถูกเอาสมองไปใช้ในทางที่ดี
แล้วสมองเธอก็จะจดจำอะไรได้
เธอดูฉันสิฉันเป็นคนที่ใช้สมองในการคิด ฉันคิด อ๋
ดีทำดี ไปทำบุญ
มันไม่ใช่คิดแต่จะแว้งชาวบ้านเขาอืม
มันจะทำให้ประสาทเนี่ยคุณเวลาที่เราทานไปเยอะเนี่ย

เสริมเสื่อม เสื่อมค่ะ พี่คะเอ๊ยยังไง
แล้วก็เกิดโรคของระบบประสาทขึ้น
เช่นโรคสมองเสื่อม
และที่สำคัญคุณรู้ไหมว่าไอ้คำว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย มันก็บอกมา อ๋อมาจากนี่ด้วยเหรอ

แองจี้ขับอะไรคะ เป็นอะไร

ไม่ต้องมาหัวเราะถ้าหัวเราะก็ทำไม

เสีย
เดี๋ยวเวลาเราพูดผิดบ้างเนี่ยเขาสอยคุณพี่นะ
ฉันน่ะให้อภัยเธอฉันน่ะข้ามไป
โถหนุ่มพูดไม่ถูกหนุ่มพูดทำทุกอย่างในโลกนี้ถูก
อีเท่า หรือ อีเท่า

อาการกล้ามเนื้อที่แขนที่ขาข้างหนึ่งเนี่ยมันจะแบบอ่อนแรงขึ้นมาก่อนเนี่ย
นักวิจัยพูดว่าหูฉลามเนี่ยมีสารพิษต่อระบบประสาทของมนุษย์
ทำให้เซลล์ประสาทเสื่อมจนเกิดโรคของระบบประสาท
อย่างที่บอกกันนะฮะแล้วก็สมองเสื่อม
โรคลูเกิร์นะครับหรืออีกโรคหนึ่งโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ของฉลามถูกต้องไหมพี่ นักวิจัยเนี่ยก็เอาตัวอย่างครีบฉลามเนี่ย ฮะ
หลายพันเลยนะที่ล่ามาจากน่านน้ำทะเลฟลอริดา
ซึ่งเกิดท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยได้ยินสารพิษนี้นะฮะ ค่ะพี่

บอกไปคนก็จะอินไหมก็ไม่ได้อิน
มันเป็นสารพิษที่มีเอฟเฟคต่อระบบประสาท
สารนี้ผลิตขึ้นมาในธรรมชาติโดยแบคทีเรียนะพี่
นี่ไง เรียกเป็นภาษาไทยว่า เออ นี่ไงตัวเขียวๆนี่ป่ะ
มันก็คือสาหร่ายน้ำเงินนั่นแหละ
สาหร่ายน้ำเงินอมเขียวสารนี้เป็นสารพิษ
จริงเหรอ ซึ่งเขาไว้ฉีดให้แก่ลิงพี่
ทำให้มันมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงมีกล้ามเนื้อลีบฝ่อลง
ถ้ามันไปรวมกับเซลล์สมองจะทำให้สมองเนี่ย
ตาย พี่บุ๊ค น้องมดดำพี่หนุ่ม อะไรฮะ น้องมดดำครับ อ๋อคุณบุ๊ค ขอบคุณ ค่ะ
ผมทรงนี้ คุณบุ๊ค ขอบคุณค่ะ มากครับคุณบุ๊คครับ
เพราะฉะนั้นคุณกินเข้าไปเยอะ

คำนี้มันควรจะฉันจะควรจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
ฉันเนี่ยรักที่ไหนฉันอยู่ที่นั่น
พี่หนุ่มไปพี่หนุ่มไปต่อ โอเคตกลงไม่ให้กินหูฉลามนะ

เอาอย่างนี้เขาบอกปลาแซลมอนเมื่อก่อนเรารู้สึกว่า
เราได้รับความรู้ว่าปลาแซลมอนกิน ทุกวันนี้เมื่ออาหารมันแปรรูปปุ๊บปลาแซลมอนกินแล้วยังอันตรายเลย เขาบอก ปลาแซลมอน กินแล้วจะมีประโยชน์ เออเดี๋ยว นี้เนาะ
ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ฟอร์มาลีนทั้งนั้นเลยนะ อ่าเขาฉีดกันหมดใช่ไหมหนูก็ไม่ อันนี้โชคดีคุณ รู้รู้รู้แต่กุ้งอะมี
คือถ้าสมมุติว่าเรือที่เป็นเรือใหญ่เวลาออกไปมันก็จะใช้เวลานานกว่าจะเข้ามา
พรุ่งนี้เช้ากลับเลยอย่างนี้อันนั้นก็จะปลอดภัย

ข่าวอุทยานเขาแหลมย่านะครับ

อยู่ที่เกาะเสม็ด
คือตอนนี้รู้สึกว่าทางการจะเอาจริงแล้วนะครับ
ให้ร้านค้าที่หาดแม่ลำพึงสี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยต้องลื้อออกไป

ผู้ประกอบร้านค้านะครับที่ตามชายหาดเนี่ยนะครับ
หาดแม่ลำพึง สี่สิบเอ็ด รายต้องทยอยรื้อหลังคาด้านชายหาดนะครับ

เนื่องจากอยู่ระหว่างรอลงอาญา

เขาบอกอย่างนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่านะครับ
หมู่เกาะเสม็ดเนี่ยนะครับที่จังหวัดระยองเนี่ย
ปิดประกาศนะฮะให้ร้านค้าชุมชน
หัวรถหินดำและป่าขั้นนะครับ
หาดแม่รำพึงตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานรวมทั้งสิ้นสี่สิบเอ็ดร้าน
ทำการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่อเติมอาคาร
จากแบบแปลนที่ได้รับอนุญาตนะครับ
เรียกว่าต่อเติมด้านหลังนะฮะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นร้านลงชายหาดลงไป
ก็คือมันบุกลุก คือจริงๆมันเป็นพื้นที่ของสาธารณะอย่างเงี้ยเหรอ ถูกต้องเนี่ย

เขาบอกว่าจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ยนะครับ
ตามโครงการพัฒนาปรับปรุงชายหาดแม่ลำพึงนะครับ
ยืนยันนะครับว่าภายใน สิบห้า วันตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้

หลังจากนั้นนะครับผู้ประกอบการร้านค้านะครับ
ก็ได้มีการออกมาบอกนะครับทั้ง ยี่สิบ ร้านค้า
บอกกำลังดำเนินการลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
ตามคำสั่งเกือบเสร็จแล้วยี่สิบร้าน นะฮะ อืม
ผู้ประกอบการรายหนึ่งกล่าวบอกว่าทำไมต้องลื้อถอนด้วย
แต่ละร้านเนี่ยลงทุนปรับปรุงตั้งเสาปูนเทคอนกรีต

หลังคากระเบื้องต้องเจาะใส่น็อตขันกระเบื้องผูก
พัดปิวได้ลงทุนนับแสนบาทเมื่อถูกสั่งลื้อนะฮะก็สร้างความเสียหายมาก
กระเบื้องเนี่ยแตกหลายแผ่นอยากให้อุทยานเนี่ยเก็บ
ค่าเช่ารายปี ตารางเมตรละเท่าไหร่ยาว สิบแปด เมตร เป็นเงินเท่าไหร่ก็คิดไป หรือหลังคาแล้วตั้งโต๊ะ
ชายหาดก็ไม่ได้ ว่าอย่างนั้นบอกลำบากกันเหลือเกิน ก็เลยฝากวิงวอนผู้ใหญ่เบื้องบนลงมาแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะครับ คือชาวบ้านเขาก็จะต้องไม่มี
บ้านก็ต้องทำมาหากินอะไรแบบนี้ใช่ไหม อ่านะฮะก็คือแต่ถ้าไม่ลื้อเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีนะครับ
เพราะทุกรายเนี่ยถูกรอลงอาญาอยู่
ก็จำเป็นต้องลื้อนะครับเพราะว่าทางการเขาไม่อนุญาตแล้ว

เขาก็อาจจะเคลียร์แบบหมายถึงให้มันดูสวย
มันก็ต้องหาที่หาที่ให้ที่รองรับให้ชาวบ้านด้วย

ก็นั่นไง ใช่ไหมล่ะถ้าสมมติเราพูดกันตามหลักจริง

หน้าบ้านที่ไหนหน้าบ้านนี้เหรอ หน้าบ้านเนี่ย

ไปขายบ้านเธอก่อน เขาจะมาทำไมถึงกรุงเทพล่ะอีบ้า เออ

นี่เขาบอกว่าชอบกัดเล็บเพราะว่าอัตภัทแคลเซียมเหรอคะ
พี่สองคนขาดแคลเซียมกันเหรอคะเนี่ย

คือพี่กัดเพื่อแทนกันไกลตัดเล็บ

นี่ไงคือเขาบอกเลยว่าชอบกัดเล็บ

บางท่านอาจจะรำคาญตัวเองที่มีนิสัยชอบกัดเล็บบ่อย

อังกฤษก็มีที่อเมริกาอะไรก็มีนะ
ใช่ มาจากหลาย ที่วันนี้เป็นวันพระ วันนี้วันที่ศุกร์ ที่เก้า เดือนเก้าวันวัน ที่ศุกร์อะไรเรา วันนี้

สองพันห้าสิบเก้าไงเขาก็บอกว่าปีนี้ตื่นมา
ก็รับอะไรดีที่มันเป็นเลขเก้ากันไป
ประมาณแบบนั้นเป็นวันพระด้วย

เขาบอกว่าบางคนอาจจะนึกรำคาญตัวเอง

พลอยทำให้ฟันเสียไปด้วย

เพื่อให้เลิกนิสัยอันนี้พี่ฟังเลยนะคะ
ควรจะหมั่นตัดเล็บอยู่สม่ำเสมอค่ะ
ซึ่งจะทำให้เล็บไม่งอกยาว

ไม่ก็พยายามตั้งใจว่าจะเลิก

หรือบันทึกไว้บนโทรศัพท์

แปะไว้ที่โต๊ะทำงานเลยอย่ากัดเล็บ

อกจากนั้นควรจะหาโอกาสไปทำเล็บบ่อยค่ะ
เขาบอกว่าพอเวลาที่เล็บของเราเนี่ยสวย
เราจะไม่อยากกัดและเสียดายเดี๋ยวมันพัง

ชอบไหนก็ไหนก็ชอบกัดเล็บ

อาจจะเนื่องมาจากการที่ขาดแคลเซียม

จริงเหรอ ไม่ขาดแคลเซียม ใช่ก็คือขาดแคลเซียม

ตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือความเครียดค่ะ อันนี้เรา
เห็นบ่อยบางคนเครียดปุ๊บเราจะชอบกัดเล็บจริงจริง อันนี้อันนี้เริ่มเชื่อแล้วเริ่มเชื่อแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเริ่มเชื่อ อืมนั่นแหละก็บอกว่าเรื่องแบบนี้บางทีต้องไปปรึกษาคุณหมอนะ
หากทำมาหมดแล้วไม่ได้ผลสักอย่างหนึ่งเลยเนี่ย
ควรจะลองการใส่ห่วงข้อมือยางที่ยึดได้
เมื่ออยากจะกัดเล็บเมื่อไหร่ก็ดึงห่วงให้ดีดเอาเนื้อมัน

เขาบอกอย่างนั้นเลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเห็นไหมเออ

บางทีนอกจากนอกจากเล็บแล้วเนี่ยกระดูกขาผู้บริหารก็แทะ
หมายถึงว่าแงะไปถึงเล็บเท้าแล้วเลยทีเดียว หนุ่มทุเรศ ตัวเองอย่าเอาใส่สันดานตัวเองมาจุดวัด อีบ้า บ้านี่

กินไปด้วย เขานอกจากกัดเล็บตัวเองไปกัดเล็บคน

คิดว่าพฤติกรรมนั้นมันเกิดขึ้นกับฉันหรือเกิดขึ้นกับ
ชัย ทั้งคู่จบตรงนั้น แพ้กระดูกขาผู้บริหารเนี่ย

มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับหัวของแองจี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเขาก็บอกมี

มีตัวเลือกอยู่สองตัวตัวตัวหนึ่งออกมาว่าไม่ใช่ฉัน

ไม่ใช่มึงอะสตอไม่สตรอง

เดี๋ยวถามพี่มดดำอีกทีค่ะ

รีบเล่าเลยเกาเหลาชามใหญ่โตมาก

โอ้โหฉัน ยอมยอมยอมในความที่แบบว่าเร็ว

เร็ว ตุ๊กตาทองมากี่ปีกี่ตัวแล้วอะ
นักแสดงด้วยเป็นพิธีกรด้วยเออดูดีดูดีดูดี

คุณหนุ่มทำผมทรงนี้นะไม่ใช่ทำผมใหม่นะ

เขาก็พูดอยู่ว่าวันนี้พี่หนุ่มทำหรือเปล่าผม

นะให้ขาเมาส์เนี่ยได้เผือกได้ตามติดกันอีกแล้ว
เมื่อล่าสุดเนี่ยนะฮะเจ็ดกันยายนวันเกิดฉันเลยเนี่ย
คุณนุ๊กสุธิดาได้โพสต์คลิปการเรียน

มันเป็นแบบเป็นแบบตัวเดียวเล่นคนเดียว
เป็นแผ่นใหญ่มันก็มีมาก่อนหน้านี้เหมือนกัน

แล้วทำไมเราไม่ซื้อมาเปิดเพลงเองที่บ้านแล้วกระโดด

คือถ้าสมมุติจะกระโดดอยู่เฉยมันก็ได้แค่นั้น
มันอาจจะเบิร์นจริงแต่ว่าบางทีเวลามันเล่นท่า

ถ้าออกกำลังกายแล้วตายเนี่ยก็ให้ว่าไปอีกอย่างหนึ่ง

คือนุ๊กเนี่ยได้โพสต์คลิปการเรียนเทมเบอรีนนะฮะ
พร้อมข้อความจวกใครสักคนว่า
ปกติเนี่ยไม่เคยส่องไอจีใคร
ตามมารยาทแต่อยู่เพื่อนในกลุ่มมีแอป
ที่ดูว่าใครบล็อกไอจีเราบ้าง
ก็เจอไอจีนึงว่าบล็อกเรา
จึงถามเพื่อนคนอื่น
ทั้งกลุ่มว่าเฮ้ยเหตุที่โดนบล็อกเนี่ย
มันมีด้วยหรือว่าแอปที่แบบดูว่าใครบล็อกเรา มีมีมีมีมี

จริงเหรอ เผื่อพี่หนุ่มจะได้รู้ว่าใครบล็อกพี่บ้าง

ซึ่งไปซ้ำกับทางเขา
แล้วก็มีคนมีชื่อเสียงถ่ายไปลงไอจี
เมื่อเช้าบุคคลมีชื่อเสียงท่านนี้
ได้รับโทรศัพท์ให้ลบคลิปออก

ไม่อยากให้ซ้ำกับ

ไม่รู้ใครแต่ว่าลงคลิปให้กับทางฝั่งคุณนุ๊กนี่แหละ นะ
สุธิดาของขึ้นปุ๊บก็เอาเลย
ที่หลังคิดเองแล้วไปจดสิทธิบัตรซะ
นางว่าคิดเองแล้วก็ไปจดสิทธิบัตรซะ
คนทำธุรกิจเรื่องกีฬาหรือออกกำลังกาย

คุณอย่ามาชี้ทางผมอย่ามาชี้ทางผมฮะชี้ทางอื่นฮะ

ทำเพื่อเงินอย่างเดียวไม่น่าคบ
มึงมันสตอไม่ใช่สตรอง

มึงมันสตอไม่ใช่สตรอง

Then And then ยังไม่จบยังไม่จบ
แดกยาลดความอ้วนไปแอปต่อนะมึง

ไม่ต้องหันมามองทางหนูสิ
แดกยาลดความอ้วนแล้วไปแอปต่อนะมึง

อันนี้เป็นที่เขาเขียนอย่างนี้จริงนะลงจริงนะ
เราไม่ได้มาเพิ่มนะ ข้างหลังเราก็เห็นอยู่ว่าเขียนอย่างนี้
คลาสเหมือนกันไม่อิจฉากันนะคะมันไม่ดี
มันไม่ได้เป็นต้นกำเนิดอย่าโวย
ที่จำได้โอ๊คที่เคยเป็นเพื่อนคุณ

กินยาลดความอ้วนเพื่อผอมอย่างคุณ

สรุปคือกินยาลดความอ้วนแล้วมาบอกว่าออกกำลังกาย

ทำธุรกิจเกี่ยวกับการออกกำลังกายควรมีน้ำใจนักกีฬานะคะ
อย่าเห็นแก่ตัวจนเกินงาม

สิ่งที่เธอทำบางทีมันเลวร้ายกว่าสิ่งที่ นุกสุธิดาโพสต์อีกเดี๋ยวก่อนนะ
แสดงว่ามีอยู่สองคนเท่านั้นเองนะที่เปิดที่เปิดที่เปิดที่ออกกำลังกาย
เอาต่อไหม นี่แหละ ข้อต่างระหว่างคนทำด้วยใจกับคนหิวเงิน เอาสามสามสามคน
หยุดสตอแล้วมาสตรองเถอะค่ะ
คือเขาก็ต้องไปหาถูกไหมว่าบุคคลที่พี่นุ๊กกล่าวถึงคือใคร

ถ้าเราวิเคราะห์กันเองนะไม่ได้บอกว่าเป็นคุณนะ
หนึ่งเนี่ยก็คือต้องมีคุณบุ๋มปนัดดา

จริงเขาก็ไม่ได้ทำแทมโพลีนนะ อะเขาก็บอกว่า

ก็เขาบอกหรือบุ๋มจะกำลังจะเปิดใหม่หรือเปล่า

แต่เขาบอกกินยาลดความอ้วนเพื่อผอมนี่

ทำความเข้าใจก่อนนะคือคุณนุ๊กเนี่ย
ถูกไหมฮะพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ย

เพื่อนก็ลงให้ซึ่งมีชื่อเสียงด้วย
ไปลงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าผู้มีชื่อเสียงคนนั้นหรือเป็นดาราคนนั้นเนี่ย
ได้รับโทรศัพท์จากดาราอีกคนหนึ่ง
โทรบอกว่าเนี่ยช่วยลบออกไปหน่อยที่ลง

งั้นเธอลบออกไปก็เลยลบนุ๊กก็เลยขึ้น

นี่ใช่ไหม นี่เขาเมาส์กันทั้งหมดเลย

ไม่ไม่ ไม่ไม่หนุ่ม หนุ่ม ฟัง ฉัน ฉันน่ะ เฉย เข้าไปในนั้น จริ ง ๆคืออะไรคืออะไร เอาเหรอเหร ตบปาก ตบปาก
คนที่สารแหน่อยากรู้ เออ เขาเรียกว่าสารแหน่
วนฉันเข้าไปว่าอยากไปรู้เหตุการณ์ว่าเขาจะย้ายออกมาอะไร มันใช่ เรื่องไหมล่ะ อ๋ อ นึกว่า

เอาฉันเข้าไปด้วยไง ฉันก็เลยต้องทำเป็นแบบบ้าผู้ชายไงอืมไหนผู้ชายดูซิแต่ความจริงไปสืบไง อ๋อเข้าใจ หนูเข้าใจว่าพี่ไปหาผู้ชายเพราะผู้ชายเยอะ
ไม่ใช่เข้าไปถามว่าเป็นยังไงตกลงย้ายหรือเปล่า

หรือคุณไปได้ส่วนได้ส่วนเสีย

ฐานะที่เราเนี่ยทำรายการข่าวใส่ไข่

เราก็ต้องเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปรู้ข้อมูลจริงว่า
ตกลงยังไงย้ายไหม

เมื่อกี้หาว่าฉันต่อแหลเลียงขนหน้าแข้ง

โอ้ พี่หนุ่มเขาอยากได้ข้อมูล เอาให้จบ

ว่า หมายถึงคุณเอกออกมาพูด

ออกมาแก้ข่าวคอมเมนต์ในไอจีใต้เตียงดารา

อย่าเดาว่าเป็นบุ๋มกันเลยนะครับ

อย่าลากไปเลยพร้อมกับใส่แฮชแท็ก

ถึงที่อื่นทำซ้ำเราไม่ว่าครับแฮชแท็กต่อเรามีน้ำใจ
งานนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณเอกว่ากระทบถึงใคร
นั่นแสดงว่าคนที่เปิดไอ้โดดดึงเนี่ยไอ้เทมเบอรีนอะไรเนี่ย
มีอีกเจ้าหนึ่งก็คือ ของคุณเจนนี่ เจนนี่
ไม่แต่เจนนี่ไม่ได้กินยาลด ไม่เดี๋ยวก่อนนะ
ตรงนั้นก็ไม่ใช่ของคุณเจนนี่เหมือนกันนะไอ้ที่โดดดึง
ใช่คือในนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งของพี่บุ๋มใช่ไหมคะ
แล้วมีส่วนของเทมโพลีนมีมวยแล้วก็มีคลาสซุมบ้า
ซึ่งไอ้ตัวที่เป็นแทมโพลีนเนี่ยก็คือเป็นของน้องอีกคนนึง
น้องอีกคนนึง ที่ทำ นั่นแหละ เออ เขาก็รู้เขา มาเช่า ที่ ถูกต้องไหม
จักกับทางคุณของพี่เจนนี่นั่นแหละก็ไปทำ
ปกติรถเมย์ก็ไปเล่นแทมโบลินที่เนี่ย

คือไปกันเยอะจริงมันแล้วแต่ ใบตรงใบเตยก็ไป

แต่เจนนี่จะหาว่านางกินยาลดความอ้วนนางผอมเอง

คนที่เล่นพิลาทิสในแบบในช่วงแรกในยุคแรก

คนที่คุณนุ๊กกำลังพูดถึงเป็นใคร
แต่เป้าหมายแรกตอนนี้คุณบุ๋มคุณบุ๋มเนี่ยเขาปฏิเสธแล้วแฟน
หรือว่าฉันไม่ได้มีแตมเบอรีนไม่ได้มีเต้นซุมบ้า
ต่อมาก็คือจะน่าจะเป็นคุณเจนนี่
จ๋าก็รู้ เดี๋ยวเรื่องเจอน้องจ๋าเดี๋ยวลองถามหน่อย พี่ก็โทรไปถาม
โอเคหมากเมินนะฮะเพจแอนตี้ขุดอดีต นะฮะ อ๋อไปขุดอดีตของเขามาอีก
ก็คือเรียกว่าคนมีความรักอะเนอะแต่นั้นต้องมาเจอกลุ่มแอนตี้นะคอยจ้องแต่ว่าจะเสี้ยมไปทะเลาะกันอยู่เรื่อยนะสำหรับคู่ของหมากนะครับแล้วก็
จนมีบางกลุ่มเกิดอาการไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะครับ

หวังจะให้เกิดความร้าวฉานขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นนักข่าวก็ได้มีการไปพูดคุยนะฮะ
บอกเนี่ยทริปญี่ปุ่นไปเที่ยวด้วยกันมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
คุณหมากก็บอกอ้วนครับกินอย่างเดียวเลยไปพักผ่อนแค่สามวัน

สามวันเขาก็ไปเที่ยวแป๊บๆ ไปญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นน่ะเหรอ

ไปพักผ่อนไปกินแล้วก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ

จริงทริปนี้เนี่ยคิมเขาอยากไปเขาชอบทานอาหารญี่ปุ่น
ก็เลยพาไป เป็นทริปตามใจเขานะครับพาไปกินเราเคยไปมารอบหนึ่งแล้ว
แล้วก็พอจะรู้จักร้านที่มันโอเคแล้วก็อยากจะพาเขาไปบ้างนะครับ
ทริปนี้เนี่ยเป็นป่าหรือเปล่าแย่งกันจ่ายไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่เขาถามคือคุณหมากบอกว่าเขาแย่งกันจ่ายครับ
คนแซวว่าทริปนี้ไปทำโฟโต้อัลบั้มได้เลย
หมากบอกว่าจริงแล้วก็มีเพื่อนตามไปนะฮะแล้วเขาก็ถ่ายให้
เลยลงไอจีโชว์นิดนึงนะครับตั้งใจถ่ายเก็บเอาไว้เผื่อวันข้างหน้านะครับ
ใช้ทำอะไรว่าใช้ทำหนังสือบอกอย่าคิดเยอะเก็บไว้ดูเล่น

นักข่าวถามต่อนะครับมีเรื่องปวดหัวมีเรื่องปวดหัวกับไอจีที่แอนตี้หมากคิมไหม
มากตอบนะครับบอกว่าจริงก็ไม่ได้ปวดหัวนะ
แค่มองผ่านไปคือเขาทักมาเราก็ตอบไปนะครับ
คือเขาแท็กมาให้ดูแล้วก็เข้าไปดูแต่ก็แค่นั้นเอง
โกรธไหมที่ทำแบบนี้หมากบอกไม่โกรธ
เราเป็นห่วงเขามากกว่าเขาคิดอะไรหรือเขาเป็นอะไรก็เรื่องของเขา

นักข่าวบอกว่าในไอจีเนี่ยเขาค่อนข้างขุดคุยเรื่องในอดีตของเรามาเยอะมากนะ
หมากบอกว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรก็ขอให้เขาเจอสิ่งที่ดีกันแล้วกัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการโพสต์ออกมา

อ้วนแต่เพิ่งมาออกกำลังกายจนหล่อ

แต่เด็กเลยเหรอเธอ ตอนนู้น เรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย คุณน่ะเหรอ

ชนีชอบกรี๊ดหมาก แล้วโรงเรียนข้างๆก็เป็นกระแตอาสยามไง ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม

แต่เห็นบอกคุณเข้าไปขูดประตูห้องน้ำเป็นอีแอบ
ไปเกาะเกาะขอบประตูอย่างนี้เหรอ หนูชอบไปดู

กระเทยด้วยกระเทยคือกระเทยตัวแม่ก็จะว่า
พี่มดดำหายหรือยังคะที่เป็นฤษีดวงคอ

พี่หนุ่มเคยไปบอกเหรอว่าพี่มดดำเป็นฤทธิ์สีดวงที่ท้อง

เขียนถามเขาเป็นห่วงนะเนี่ย เออนะแต่ว่าที่แน่
คุณหมากนะมีอันหนึงเนี่ยที่พูดมาเด็ดมากเลยนะเขาโพสต์บอกว่าผมจะไม่บล็อก

โอ้โห นี่ไง แต่เป็นคนที่กลัว
ประสาทดีเหมือนกันได้หมากันนะ ประสาทดีเหมือนกัน เขาไม่สนเขาไม่สนเนอะ
ถึงสี่อะ เอาก็อยากมีสี่คนเดี๋ยวลองมาฟังว่าทำไมถึงอยากมีสี่ พยายาม เขาก็พยายาม แข็งแรงนะ

เฮ้ยอีบ้าทำไมเป็นกูอีกแล้วทำไมกูบ้า

ช่วงหน้าช่วงหน้า กลับมานี่ติดหนึ่งใน
ท็อปไฟ มหากาบ อีบ้า อะไรอะแล้ว เอามาข่าวใส่ไข่กันต่อ ค่ะ คุณเจมส์เรืองศักดิ์ หนึ่งคน
มหากราบใช่ไหม มหากราบค่ะ เราก็เคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วมหากราบ

เธอจะไม่จำว่าเขาเล่นละครเรื่องอะไรร้องเพลงอะไร
ก็คุณผมจำได้แต่สิ่งที่คุณพูดอะ
เขาจะมีคอนส่งคอนเสิร์ตไม่เธอจำจากอุบัติอุบัติ
เธอเป็นตุ๊ดเหรอไปจำ แล้วไปจำถามที่จริงเถอะแล้วเธอไปจำทำไมไซส์อวัยวะ ทำไม
เพศใหญ่ ตรงเลยเอ้า ผมไม่ได้พูด คุณเป็นคนพูดเองว่าเนี่ยเขาติดหนึ่งในห้านะกัญชัย เธอไปจำมันใช่เรื่องที่ผู้ชายควรจะไปจับว่าไซส์อวัยวะเพศใครขนาดไหน

อ่านเร็ว อะไรต่อ

ไอ้เนี่ยนะ นี่พี่รีบตื่นนอนหรืออะไรคะ เดี๋ยว เดี๋ยว หนุ่ม

แล้วก็ยังสังเกตอ๋อมันมีป้ายอยู่ข้างล่างอีกโอ๊ย

เขาเอาไว้ข้างหลัง เป็นแฟชั่นเหรออ๋อต้องเอาเสื้อเอาเป็นแฟชั่น

สะระแหน่เอาเร็วเร็วเร็วยังไงคุณเจมส์
อีบ้า
เอาเอาคุณเจมส์กับคุณครูก้อย
ครูก้อยเนี่ยก็เลื่อนแผนตอนแรกว่าจะแต่งกันแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ขอเลื่อนเป็นช่วงต้นปีหน้า อ๋อปีหน้า
แต่พอดียายนางเสีย
เลยต้องเลื่อนเป็นต้นปีหน้าแทน
ทีมงานที่คิดกันไว้ก็อยากเป็นทีมคอนเสิร์ต

กำลังเลือกสถานที่อยู่ว่าจะอยู่ในฮอหรือกลางแจ้งดี
แล้วก็แพลนปั๊มทายาทเนี่ยบอกมีคุยกันไว้แล้ว
น่าจะเป็นช่วงกลางปี ช่วงกลางปี เริ่มเข้าสู่กระบวนการผลิตพี่หนุ่ม เปิดโรงงานช่วงนี้ก็ไปตรวจสุขภาพเช็คร่างกายรอผลก็ว่าแข็งแรงทั้งคู่ โอ้
ตั้งใจว่าอยากจะมีลูกสี่คนอยากมีลูกสาวเป็นไปได้
อยากมีลูกแฝดหนึ่งคู่คุณแม่จะได้ท้องแล้วก็คลอดทีเดียวเลย
ซึ่งท้องแรกเขาใช้วิธีธรรมชาติก่อนถ้าสมมติธรรมชาติติดเขาบอกถ้าคลอด
ที่คุณหนุ่มบอกว่าถ้าสมมติได้คนแรกมันจะง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม

คือเขาบอกเขาไปตรวจสุขภาพแข็งแรงคุณหมอก็บอกว่ามดลูกสวย
ถ้าได้ลูกแฝดจริงคงเหนื่อยเป็นสองเท่า

คือออกกำลังกายให้มากที่สุดเตรียมเป็นคุณแม่หัดทำอา
หารอืม เขายังเป็นครูที่สอนหนังสืออยู่ แต่ครูก้อยสวย
นะยังต้องแบบไปกรุงเทพต่างจังหวัดกรุงเทพ
ต่างจังหวัดตลอดจริงนะต่อ หนุ่ม อะไร

ก็จบแล้วเขาจะแต่งเขาเลื่อนแต่งงานยายตาย
เธอจะฉันเล่าอะไรอีกฉันจะต้องให้เล่า ก็ยายเขาตายเขาก็เลยเลื่อน เขาก็เลยเลื่อนแต่งงานไปปีหน้า คุณคุณ

มีความสุขมากจากลอสแอนเจลิส อืมนะฮะ ขอข่าวพี่ใหม่ดาวิกาหน่อย ไอ้คิดเขาเปลี่ยน ขอนี่

แล้วเดี๋ยวพี่ม้าจะอ่านให้ฟัง

แจงไม่ลงรูปคู่ไปญี่ปุ่นเพราะว่าเขิน
นะครับยังถูกจับตามองนะถึงความสัมพันธ์ว่า
มีข่าวดีเมื่อไหร่นะสำหรับนักร้องนักแสดง

แล้วก็นางเอกสาวหน้าใสนะคุณแพตตี้
ล่าสุดนะทั้งคู่เนี่ยควงกันไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกแล้วนะฮะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยกลับไม่ลงรูปคู่นะฮะ

นอกจากนี้ยังมีกระแส

ที่หนุ่มแดนเป็นผู้จัดเนี่ยแล้วก็แพตตี้เป็นผู้แสดง
ลงด้วยไม่รู้เป็นว่าผู้จัดอย่างแดนเนี่ย

ควงแพตตี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าไปทำงานกัน

ก็เลยเลือกไปที่ที่เราเคยไปบ่อยนะครับ

เขาชอบไปไงมันเดี๋ยวนี้ไป คุณหมากก็ไป
ไม่มีเวลาจะไปไง เอออยากไปมากเลยนะญี่ปุ่น เออ อยากไปมากเลยผมอยากผมอยากไปกินมาม่าซัง มันมัน พี่ก็เคลียร์เลยอย่างเงี้ย เคลียร์คิวอะนะ คนให้ตัวยังไม่มีปัญญาไปเลยฉันมีตัวเสีย ได้อะฮะฮะ
อะไรมาอะไรนะมาม่าญี่ปุ่นอะ เออไม่ได้ไม่ใช่มาม่าสั่งดิเออราเมงราเมง แล้วมันทำไมต้องมีคำว่าสั่ง แล้วอยู่ดีๆมาม่าสั่งพี่หนุ่ม ไม่ใช่แล้วแหละหนูว่าอยู่ดีๆก็อยากกินมาม่าสั่งขึ้นมา เยอะเยอะ นี่นักข่าวเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่เลยนะครับคุณแดนก็บอกว่าเพราะไม่ค่อยคุ้นกับการลงรูปคู่เท่าไหร่จริงๆก็เขิ
มีถ่ายเก็บเอาไว้เราเป็นช่างภาพส่วนตัวให้น้องนะครับแล้วก็
ไม่มีอะไรเตอร์ไพรส์ครับถามว่าเป็นทริปที่หวานมากเป็นพิเศษไหม
ผมก็บอกว่าเป็นปกตินะ เนาะเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็สรุปไปเขียนบทหนังจบไหม
ก็ได้ไอเดียอะไรกลับมาบ้างนะครับที่แพตตี้ไปด้วย
ว่าช่วงนี้เขาอยากจะพักผ่อนพอดีเขาถ่ายซีรีส์มาสองอาทิตย์แล้ว

อ่านะก็ก็เนี่ยอันนี้อันนี้สำคัญก็บอกว่าเห็นว่าเรื่องที่เรากำกับให้น้องเล่น
แต่มีการพูดคุยเรื่องบทกันจริงบังเอิญว่าทางช่อง
มีทีมใหม่เข้ามาก็เลยทำงานต้องเข้าประชุมกันแต่
ไม่ได้มีอะไรที่มันอลังการ love scene ตามบทก็ไม่ควรจะมีอยู่แล้ว นั่นไง ไม่ได้ลด อืม ครับ อืม เออ แสดงว่าเป็นบทตาม ตามเรื่องของเขาอยู่แล้ว แต่อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้คุณผู้ชมดูมากเป็นซีรีส์นานาชาติเลยนะคะ

เป็นเรื่องราวแบบว่าคุณเฉียนเป่าเป่าอดีตนักเรียน
โรงเรียนการแสดงผู้สวมรอยเป็นการฝึกจิตวิทยาซูหาร
แนบเนียนมาโดยตลอดกลับพลาดท่า
เพราะไม่ยอมบอกพอจอมเฮียบว่าใครคือโจรในโรงเรียน

คู่ปรับเก่ากลับตัดสินใจช่วยเธอก่อนที่จะโดนพอไล่ออก
ติดตามนี่เลยเห็นไหมเท่เลย
เรื่องราวความปวดอลหมานในรั้วโรงเรียนทหารหลงเฉิงได้นะคะ

ฟ้าสั่งให้รักเธอเรียกว่าไปลุ้นจิ้นฟินฮาพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลย
นะคะบ่ายโมงสิบห้าถึงบ่ายสองทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เอาละครับเดี๋ยวเช้าข่าวชัดโซเชียลเนี่ย

เขาบอกว่ารัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการรถแหกโค้งพลิกคว่ำที่เชียงใหม่
ก็คือฝนตกถนนลื่นนะฮะคนขับเนี่ยสาหัส
เราไปดูกันซิเมื่อวานนี้เขาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุอีกหนึ่งอุบัติเหตุ
แล้วก็คงจะมีการภาพจากเวียงจันทร์
มาให้ท่านผู้ชมดูกันสำหรับการประชุม
ก็เป็นคุณพี่มิ้นกับ คุณมิ้วกับมิ้น

เช้าข่าวชัดโซเชียล
วันนี้เราไม่มี วันนี้ไม่มีค่ะรายการ
กลับมาเจอกันอีกทีนึง วันจันทร์วันจันทร์
ไปก่อนนะฮะสวัสดี สวัสดีค่ะ